ไปต่อเนื่องเรื่องสภาพน้ำทั่วประเทศนะครับ

ตอนนี้นะครับน้ำก็ฝนเริ่มหยุดนะครับ
แต่น้ำแม่น้ำโขงนะครับยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับ
ที่สำคัญที่สุดครับชาวบ้านในจังหวัดสกลนครนะครับ
ช่วยกันนำกระสอบทรายไปปิดกั้นพนังกั้นน้ำ
ที่จะเข้าท่วมในพื้นที่เกษตรของชาวบ้านในจังหวัดสกลนคร
นี่แหละครับระดับน้ำในแม่น้ำโขงนะครับ
ไหลผ่านจังหวัดน้องคายเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่อง

ล่าสุดระดับน้ำโขงวัดที่ส่วนอุทกส่วนอุทกส่วนอุทกวิทยาหนองคาย
ทรัพยากรน้ำมีระดับน้ำอยู่ที่ สิบเอ็ด เมตร ยี่สิบสาม เซนติเมตร
ซึ่งต่ำกว่าระดับวิกฤตและระดับแจ้งเตือนแล้วนะครับ
แต่มีฝนตกลงมาทำให้มีปริมาณน้ำสะสมในพื้นที่มาก
ส่งผลให้น้ำในหนองคอนและห้วยคาดได้เอ่อล้นเข้าท่วม
โรงเรียนบ้านดงดานตำบลโพนแพงและโรงเรียนบ้านต้อน
ตำบลบ้านต้อนอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย
โดยเฉพาะโรงเรียนบ้านต้อนนะครับน้ำได้ไหลเข้าท่วมโรงอาหาร
และชั้นล่างของอาคารเรียนระดับน้ำที่ท่วม ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร
ครูและโรงเรียนและนักเรียนนะครับช่วยกันขนย้ายสิ่งของ
ขึ้นเพื่อขึ้นที่สูงนะครับและมีการตัดกระแสไฟฟ้าในอาคารดังกล่าว
นอกจากนี้นะครับยังได้มีการจัดเวรยามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พร้อมกับประเมินสถานการณ์เป็นวันไป
หากน้ำที่ท่วมมีระดับสูงขึ้นและมีฝนตกหนัก
อาจจะต้องมีการประกาศปิดการเรียนการสอนครับ
ครับไปกันที่สกลนคร
ชาวบ้าน สาม หมู่บ้านนะครับซึ่งประกอบด้วยหมู่ หนึ่ง หมู่ สิบ
แล้วก็หมู่สิบเจ็ดที่ตำบลช้างมิ่งอำเภอพนานิคม
กำลังช่วยกันเลยนะฮะในการตักทรายใส่กระสอบ
แล้วก็ลำเลียงใส่รถไถเข้าไปยังบริเวณพนังกั้นน้ำ
ลำน้ำอูนที่ขาดเป็นช่องกว้างประมาณ สิบห้า เมตรนะครับ
แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่ของเกษตรกร

ซึ่งการลำเลียงก็เป็นไปด้วยความยากลำบากแล้วครับ
เพราะว่าจุดที่คันดินขาดรถทุกชนิดไม่สามารถเข้าถึงได้
ก็ต้องเปลี่ยนไปใช้เรือท้องแบนในการบรรทุกกระสอบดิน
เข้ามายังจุดที่พนังกั้นน้ำขาด
ระยะทางที่ต้องใช้เรือขนก็ประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ
ระดับน้ำลึกประมาณหนึ่งเมตร
แล้วก็นำกระสอบดินมาวางเป็นแนวกั้นน้ำตรงช่องคันดินที่ขาด
สกัดน้ำไม่ให้ไหลเข้ามาท่วมในพื้นที่ของเกษตรกรอีกนะครับ
ซึ่งหากเอาไม่อยู่คือกันน้ำไม่ได้
ภายในสามวันน้ำก็อาจจะไหลท่วมถึงหมู่บ้าน
แล้วก็พื้นที่การเกษตรมากกว่า สามพัน ไร่นะครับจาก แปดร้อย ไร่
สำหรับเขื่อนน้ำอูนต้องไปดูกันหน่อย
เพราะว่าที่เขื่อนน้ำอูนน่าจับตามองคุณ
คือปริมาณน้ำค่อนข้างสูงเลยล่ะครับ
แม้ว่าตอนนี้ระดับน้ำจะลดลงจากเมื่อวานเล็กน้อย
มาอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านลูกบาทเมตร
แต่ก็ยังคิดเป็นปริมาณน้ำร้อยละ หนึ่งร้อยสิบจุดสองแปด ของปริมาณความจุนะครับ
ประกอบกับในพื้นที่ยังมีฝนตกอยู่เล็กน้อยนะครับ
ซึ่งนับเป็นสัญญาณที่ดีแก่ประชาชนที่อยู่ท้ายเขื่อน

ปริมาณน้ำในเขื่อนเริ่มลดลงนิดหนึ่งแล้วนะครับ

ประชาชนในพื้นที่เทศบาลเมืองปลาจีนบุรี
ก็ได้นำกระสอบทรายไปอุดตามท่อระบายน้ำ
พร้อมประสานงานสำนักงานชลประธานปลาจีนบุรีนะครับ

สนับสนุนเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่จำนวน เก้า เครื่องครับ
สูบน้ำออกจากเขตเทศบาลลงแม่น้ำ
เพื่อป้องกันน้ำท่วมในเขตเศรษฐกิจชั้นในครับ
เนื่องจากน้ำในแม่น้ำปลาจีนบุรี
มีปริมาณสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจนเอ่อล้นตลิ่งครับ
เช่นเดียวกับบ้านเรือนที่อยู่บริเวณสองฝั่งแม่น้ำปลาจีนบุรี
ตั้งแต่พื้นที่อำเภอกบินบุรี
อำเภอศรีมหาโพธิอำเภอเมืองและอำเภอบ้านสร้าง
น้ำก็ได้ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่เกษตร

เพราะเป็นพื้นที่ปลายน้ำต้องรับน้ำจากอำเภอด้านบนแล้วนะครับ
ยังต้องรับน้ำในเขตพื้นที่จังหวัดนครนายก
ที่ผันน้ำออกทางด้านอำเภอบ้านสร้างด้วย
โอ้โหสถานการณ์น้ำโซนนี้ก็ถือได้ว่า